สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันนัทชายกิตโมกค่ะ
เผลอแป๊บเดียวนะคะเดือนมกราคมกำลังจะจากลาค่ะ
แต่ฤดูหนาวยังไม่จากไปค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าเราตรวจสอบพบว่า
สุดสัปดาห์นี้ค่ะจะมีลมหนาวพัดมาอีกระรอกทำให้อากาศเนี่ยดีค่ะ
แต่ต่างจากภาคใต้นะคะที่ต้องยังคงระวังฝนตกหนักอยู่ค่ะ
อากาศเย็นถึงหนาวมีฝนร้อยละสิบของพื้นที่ค่ะ
ดอยยอดภูยังหนาวจัดนะคะอุณหภูมิต่ำสุด สามถึงสิบสาม องศา
ภาคกลางและภาคตะวันออกอากาศเย็นในตอนเช้า
กลางวันร้อนอุณหภูมิ สิบแปดถึงสามสิบสาม องศา คลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร
ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยมีฝนร้อยละยี่สิบถึงสามสิบของพื้นที่
เน้นตกหนักฝั่งอ่าวไทยตอนล่างคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร
อุณหภูมิอยู่ราวๆ ยี่สิบสองถึงสามสิบสี่ องศา
ปิดท้ายกันที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลค่ะ
อากาศเย็นในตอนเช้ากลางวันร้อนค่ะแต่มีลมอยู่บ้างนะคะ
อุณหภูมิอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศาค่ะ
วันนี้พาคุณผู้ชมไปชมช้างในสวนสัตว์รัฐแอริโซนาของสหรัฐอเมริกานะคะ
ที่ได้ออกมาเล่นหิมะค่ะคุณผู้ชมซึ่งเป็นภาพที่ไม่ปรากฏบ่อยนัก
เพราะว่ารัฐแอริโซนาเนี่ยมีบางพื้นที่นะคะเป็นทะเลทราย
ทำให้ปรากฏภาพนะคะเป็นทะเลทรายที่แห้งแรง
ไม่ค่อยมีหิมะตกแบบนี้เท่าไหร่นานจะตกที่น้องช้างแบบนี้

และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาวแบบนี้ สวัสดีค่ะ